พูดด้วยเรื่องหน้าตาละไม้คล้ายกันในวงการนี้มีหลายคู่หลายคนเหมือนกัน
บางคนยกให้ว่าไม่ใช่แค่หน้าคล้ายนะอย่างกับแฟนแยกซ้ายแยกขวากันไม่ถูกเลยทีเดียวนะฮะ
แล้วช่วงนี้เรื่องแฝดคนละฝาที่เราติดตามกันอยู่เนี่ยมันเยอะจริงนะครับ
สื่อแทบทุกคู่เลยนะนะสองคู่นักร้องเพื่อนซีไม่ว่าจะเป็นนี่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

แต่ดูไปแล้วมันจะไม่ได้ผลนะอุตส่าห์ประกาศตัวแล้วว่าผมเนี่ยอะไร
ถูกอยู่นะคุณผู้ชมเขียนชื่อสลับกันแบบนี้

แล้วตกลงวันนี้ถ้าเราอยากไปดูกล้องเนี่ยเราต้อง
ไปดูวันไหนวะเออนะมันจะมีความ
สับสนเออ คุณผู้ชมมาต่อกันเลยดีกว่านะคะนักร้องสายล็อกคู่นี้
นะคะต้องบอกว่าเป็นคู่แฝดคนละ
กันและคาแรคเตอร์เหมือนกันค่ะก็ไม่แปลกใจนะคุณผู้ชม
ที่คนจะทักผิดทักถูกเดินมาก็เอาคนไหนพี่ไทยนะคนไหนพี่แช่มนะ
เออนะคะไม่ว่าจะเป็นทรงผมเสือผ้าสไตล์การแต่งตัวค่ะ
ล่าสุดมีเพจหนึ่งคุณผู้ชมให้ดูค่ะโพสต์ภาพจะบอกว่าฮาก็ก็ฮาออกไหมคุณผู้ชม
บอกว่าจบคอนเสิร์ตไทยธนาวุฒิที่จังหวัดราชบุรี
น้องผู้หญิงหน้าเวทีตะโกนบอกว่าพี่ขอเพลงพันเดียวกันอีกเพลงนึงพี่แช่
มันไม่ใช่เพลงเขา
เออเป็นของพี่แช่มนะคะ
นี่พี่ไทยก็เลยได้แต่เกาหัวคุณผู้ชม

พี่ไม่ใช่พี่แชมป์พี่ไทยธนาวุฒิค่ะ
แล้วปรากฏว่าโพสต์นี้นะคะเรียกยอดไลค์แล้วคนเข้าไปแซวเยอะมากค่ะ

ก็เจอทักบ่อยแบบนี้เหมือนกัน ดูหน้าแกน่าเอ็นดูด้วยนะ
จริงนะคะสรุปแล้วนะคะ

นั่นแหละ พี่ไทยไว้ประเทืองไง

มีไหมมันมีอีกคู่นึงเหมือนกันคุณผู้ชม

ทั้งรูปร่างหน้าตาสไตล์ผู้ชายสายหมี
คือเขาตะมุตะมิเหมือนกันแล้วมีเคราวด้วยไง
มันมีหนวดเขาแคละไงเชอรี่

ไตล์การแต่งตัวดูสิเหมือนก๊อปปี้กันมาเลยนะ
บางครั้งมันเหมือนนัดกันมาด้วยซ้ำไปออกรายการ

เรื่องความแบบว่าเหมือนเหล่าแฟนคลับไม่ต้องเสียแรง

เออเราก็เหมือนป๊อปนะป๊อปก็เหมือนเรานะอะไรอย่างนี้
เออแต่ว่าได้เห็นได้ชัดนะคะก็ช่วงที่ป๊อปเขามีดราม่าโลกสองใบ
ออกมาตำหนิว่าสงสารลูกสาวอย่างนั้นอย่างนี้
จนต้องออกมาชี้แจงกันให้วุ่นวายเลย
อะไรประมาณนั้นคุณผู้ชมค่ะ

กันอีกคู่นึงแถมให้อีกคู่นึงคู่นี้เลย
เป็นคู่ฝากแฟนมายแหลงยัง

เต้ยยังไงอะครูเต้ยมีแฟนเหรอ ใช่จับโยงกันไปมั่วเลยคุณผู้ชมค่ะ แต่งานนี้มีชาวเน็ตนะคะ ที่ไม่ปลื้มเรื่องนี้เกิดขึ้นเกิดอาการสับสนเหมือนกันนะคะ
ไปกระหน่ำด่าครูเต้ยแทนที่จะไปคอมเมนต์ด่าหนุ่มท็อปนะคะ
ทำเอาครูเต้ยเนี่ยออกมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กตัวเองแล้วบ้างแบบนี้
ก็เอากันไปด่าอีกแล้วอะไรประมาณนี้อยู่กันเมาะแม่คือแบบ
อยู่เฉยไม่ได้ทำอะไรอะนะคะซึ่งโพสต์นี้ครูเต้ยเขาก็ออกมาบอกว่า
โพสต์ขำเด้อพี่น้องไม่ต้องห่วงด้วยจ้า แต่จริงก็ไม่ควรมีใครถูกด่านะ
เขาแค่มีแฟนเอง ใช่แล้วก็รักในผลงานชื่นชอบเขาต่อไป ใช่เขาก็แค่เปิดตัวเองอะ
เขารักใครเราก็รัก อย่าช้ำอย่าช้ำ โอ้นะคะแต่ว่าน่ารักทั้งหมดทั้งมวล
นี่แหละค่ะจะแฝดคนละฝาหรือว่าไงก็ตามแต่เราก็เชียร์ทั้งหมดค่ะ